วันนี้สี่สิงหาคมนะครับวันนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของแม่พึ่ง

แม่พึ่งเนี่ยเกิดสี่สิงหาคมปีพศสอง
คือถ้าย้อนไปเมื่อสิบสามมิถุนายนที่ผ่านมา
นั่นตรงกับวันคล้ายวันเสียชีวิต
เขาก็มีพิธีรำลึกถึงใช่ไหมฮะ
ลูกเพชรก็ไปจับสลากใบเลขในหาย
แล้วก็ไปตรงกับเลขสามตัวท้ายของสลากินแบ่งรัฐบาลตอนช่วงเวลานั้น

เพราะฉะนั้นวันนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดแม่พึ่ง
ครับคุณเขียนมาสอนนี่วัดพระศรีย่านเอกมัยนะฮะ
วันนี้คุณไกรสอนนะครับแล้วก็คุณเพชรนะครับ
เป็นสามีแล้วก็ลูกชายของแม่พึ่งนะครับ
มาทำพิธีที่วัดตั้งแต่เช้านะครับ รวมทั้งบรรดา
แฟนคลับนะครับมิตรรักแฟนเพลงของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยวันนี้สี่สิงหาคมตรงกับวันคล้ายวันเกิดของแม่พึ่งนะครับ
ถ้าแม่พึ่งยังมีชีวิตอยู่วันนี้จะอายุครบห้าสิบเก้าปีเต็มนะครับ ก็มาด้วยรถยนต์คันนี้นะครับที่เดินทางมากันนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากทำพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เสร็จ ก็มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ตามเจตนารมณ์ของแม่พึ่งด้วยนะครับ
ที่อยากให้เด็กเนี่ยได้เรียนหนังสือนะครับคุณไกรสอนกับลูกชายของคุณพุ่มพวง แล้วก็ เป็นธรรมดาฮะปกติครบรอบวันเสียชีวิต วันคล้ายวันเกิดนี่ฮะ ก็จะล้วง เลข จากกระดาษในไหแบบนี้นะครับ
เผื่อที่แม่พึ่งจะให้โชคเกี่ยวกับสลากกินแบ่งรัฐบาลกับแฟนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆได้ทุกคนสี่ แปดสี่ สี่คือวันเกิด คุณไกรสอนบอกว่ามันก็บังเอิญอยู่เหมือนกันนะครับ ที่พี่ปุ้มไกรสอนบอกนะครับเพราะว่าที่หยิบขึ้นมาเนี่ยเลขสี่แปดสี่ ซึ่งคุณพุ่มพวงก็เกิดวันที่สี่สิงหาคม
เดือนสิงหาคมนี่คือเดือนแปด วันที่สี่เดือนแปด ใช่ค่ะ
ปีพศสองพันห้าร้อยสี่ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของความบังเอิญก็ได้เนาะนะ
เดี๋ยวฟังนะฮะเสียงที่คุณพ่อกับคุณลูกนะครับพูดถึงแม่พึ่งพุ่มพวงนะฮะ
ที่แล้วที่ผมล้วงจริงก็เพราะว่าอยากจะให้คนเขาลำบากมาเยอะแล้ว
เรื่องของโควิดนะครับแล้วก็อยากจะให้แบบพอลืมตาอ้าปากบ้าง
ความปฏิหารเนี่ยให้มันเก็บไว้อยู่อย่างเงี้ยขอปีละครั้งเอาแบบเด็ดๆให้มันขังอยู่อย่างเงี้ย
แต่พ่อเคยได้ เพชรไม่ล้วงเดี๋ยวพ่อล้วงให้เอง อันนี้คุณไกรสอนพูดถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดี ใช่ใช่